นะคะว่าจะพูดถึงการลงพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาของร้อยเอกธรรมนัฐพรหมเผ่าเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ
เกริ่นเอาไว้สั้นคุณผู้ชมส่งข้อความมาแสดงความคิดเห็นเยอะมาก

คือการไปช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนจากน้ำท่วมเนี่ยค่ะ
หลักการแล้วคือมันเป็นเรื่องที่ดีการช่วยเหลือคนอื่น
แต่กรณีร้อยเอกธรรมนัฐเนี่ยถูกพูดถึงอยู่สองประเด็นหลัก
ประเด็นแรกเลยก็คือร้อยเอกธรรมนัฐบอกกับทีมงานของตัวเอง
บอกว่าไม่ต้องบอกชาวบ้านนะว่าผมคือใคร
คืออยากจะลงพื้นที่ไปเห็นความเดือดร้อนของชาวบ้านจริง
แต่กลายเป็นว่าไปเห็นคลิปนี้ค่ะ
ร้อยเอกธรรมนัฐกำลังช่วยเหลือชาวบ้านนะ

แล้วก็ถามชาวบ้านว่าจำผมได้ไหม

ไหนบอกว่าไม่อยากให้คนรู้ว่าตัวเองเป็นใคร

วัสดีครับ เอายายมา น้ำแพ็คหนึ่ง น้ำแพ็คเดียวโอเค น้ำแรงนะแม่เนาะ ขอบคุณมากๆนะ น้ำด้วยนะครับ เออ ครับน้ำด้วยแม่ เวลาแกะซองออกแล้วห้ามโยนทิ้งซองนะ เก็บซองไว้

คือการไปช่วยเหลือคนเป็นเรื่องที่ดีค่ะ
แต่มันมีประเด็นที่คนเอาไปพูดในโลกโซเชียลกันเยอะมาก
ว่าไหนบอกว่าไม่อยากให้บอกว่าคือใคร
แต่ก็แนะนำตัวเองซะเลยนะคะ
คือมันมีการตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะเหมือนกับไปหาเสียงเลย

ก็คือร้อยเอกธรรมนัฐเนี่ย
โพสต์ภาพเดินลุยน้ำท่วม
แล้วน้ำเนี่ยสูงถึงอกเลยนะคะ

แล้วก็จูงเรือบรรทุกสิ่งของ
แจกผู้ประสบภัยให้กับชาวบ้าน

จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ภาพนี้คนก็ถามเยอะ
ว่าพี่น้องประชาชนที่มารับของช่วยเหลือเนี่ยค่ะ

ร้อยเอกธรรมนัฐเองก็มีเรือมา
ทำไมถึงต้องลงไปเดินลุยน้ำ

ถ้าท่านนั่งเรือมาลำนึงอีกลำขนของ
ก็น่าจะไปได้หลายบ้านท่าน

มันกว่าจะถึงแต่ละหลังใช่ไหม ไงเนาะ

คือบอกว่าอย่าไปบอกชาวบ้านว่าผมคือใคร

ประเด็นที่ถอดหน้ากากแนะนำตัวกับชาวบ้านซะเองเลย

ทำไมไปแหม่แนะนำตัวอะไรประมาณอย่างนี้
เรื่องค่ะสองประเด็นนะคะสำหรับกรณีนี้

คนในแวดวงการเมืองหลายคนก็มีการแบบแซว
มีการแบบโพสต์ในโลกโซเชียลเยอะ
มีการตัดต่อภาพอะไรด้วยซ้ำเดินลุยน้ำแบบนี้
บางคนเอาไปเปรียบเทียบกับตอนลุงตู่ไปตรวจน้ำท่วม

บิ๊กตู่ต้องเอาให้ให้ลึกกว่าท่านธรรมนัฐนะอะไรประมาณอย่างนี้
เอาเป็นว่าไปช่วยคนแบบ
เป็นเรื่องที่ดีแหละก็อยากจะให้ช่วยคนที่เขาเดือดร้อนจริง
ก็ไปถามคนที่เขาได้รับความช่วยเหลือนิดนึงดีกว่า

ตำบลหัวเวียงอำเภอเสนาที่ได้รับมอบของจากร้อยเอกธรรมนัฐนะคะ

รู้จักร้อยเอกธรรมนัฐหรือเปล่าเนี่ย
สอนค่ะป้าสอนบอกว่าเมื่อวานได้รับแจ้งจากผู้ใหญ่บ้าน
ว่ามีคนเอาของมาแจกแต่ไม่รู้ว่าเป็นใคร
มารู้ก็ตอนที่ร้อยเอกธรรมนัฐเปิดหน้ากากอนามัยและแนะนำตัวนั่นแหละ
นี่ตรงนี้นะฮะ ครับ ถึงจะรู้นะคะ ส่วนลุงปรีชาก็บอกว่า
รู้รู้รู้จักเคยเห็นในทีวี
ก็ดีใจนะที่เขาห่วงใยชาวบ้าน
นำข้าวสารอาหารแห้งมาแจกเพราะว่าเดือดร้อนมากจริง
คือใจก็ไม่ได้คิดอะไรไม่ได้ต้องการอะไรหรอก

ขอบคุณมากๆนะ อ๋อ

ใช่ ตอนแรกไม่รู้ ตอนแรกไม่รู้จัก

ของเขาบอกเขาแนะนำตัวก็เลย ไปแล้วไปแล้ว อ๋อ
รู้จักก็เห็นในภาพทีวี
อืมรู้จักในทีวีใช่ไหม

รู้สึกยังไงดีใจไหม อ่าก็

น้ำท่วม ทุกขภัยไหมความลำบาก
แล้วแล้วเขาเอาอะไรมาแจกบ้าง
ก็มีข้าวสารน้ำ
แล้วก็สิ่งของเครื่องบริโภคอะไรอย่างนี้
ก็รู้สึกดีใจว่าเขายังเห็นความทุกข์ร้อน ชาวบ้าน เนาะ อ่าใช่ ใช่ ใช่

ส่วนวันนี้นะคะเมื่อช่วงเย็นค่ะ
ร้อยเอกธรรมนัฐก็ยังลงพื้นที่อยู่นะคะ
มีการโพสต์ภาพแล้วก็มีข้อความด้วยว่า
ผมไม่อยากให้พี่น้องทุกท่านรู้สึกไม่มีใครและหมดหวัง

อกจากที่ผมเดินเข้าไปหาชาวบ้านที่ตำบลหัวเวียงอำเภอเสนาแล้ว
ภารกิจที่สองผมล่องเรือไปตามแม่น้ำน้อย
ความช่วยเหลือพูดคุยถามถ่ายความเดือดร้อน
ภารกิจนี้ผมก็เลยแนะนำตัวให้กับชาวบ้าน

ผมก็เลยชี้แจงแนะนำตัวกับชาวบ้าน
เหมือนกับว่าเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับชาวบ้านด้วย

ก็เหมือนกับอยากมอบรอยยิ้มร้อยเอกธรรมนัฐบอกแบบนี้
อบรอยยิ้มมอบความเป็นกันเองยืนยันว่าไม่ได้มาหาเสียงค่ะ
นี่นะคะก็อยากจะเข้าใจปัญหาของประชาชนจริง
ก็อยากจะแก้ไขความเดือดร้อนที่พี่น้องประชาชนประสบอยู่ตอนนี้นะคะ
ร้อยเอกธรรมนัฐนี่เลขาธิการพักพลังประชารัฐสสพยาวนะฮะ

ส่วนหนึ่งก็เดินลุยน้ำนะอันนั้นไม่ได้บอกใคร
อีกส่วนหนึ่งคือเหมือนกับจะชี้แจงว่าตอนเข้าไปในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยอีกจุดนึง

แต่คนก็พูดถึงว่าหาเสียงหรือเปล่าเพราะว่ามันมีประโยคที่พูดในคลิปที่แนะนำตัวค่ะว่า
แกะซองแล้วเก็บซองเอาไว้ด้วยนะจะได้จำเอาไว้นานนานไม่รู้ซองอะไร

ไม่แน่ใจค่ะ นะฮะ